เรายังคงเกาะติดนะครับแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งคนกลางในการประสาน
เพื่อที่จะเร่งช่วยเหลือคนไทยที่อยู่ในอิสราเอล
กำลังเผชิญกับชะตากรรมกับสถานการณ์ในตอนนี้นะฮะ

แรงงานไทยก็มีการอัดคลิปแล้วก็แชร์คลิปเผยแพร่กันไป

เพื่อต้องการจะอัปเดตว่าตอนนี้เขาเป็นตายร้ายดียังไง
บอกกล่าวส่งข่าวถึงคนที่บ้านให้ได้รู้

เหตุการณ์บางส่วนนะครับจากแรงงานไทยในอิสราเอลครับพากันหลบระเบิดวิ่งหนีตายอลหม่านครับ เนี่ย
ฮะ คือมองออกไปบนท้องฟ้าก็จะ

ยิงกันแบบนี้เลยฮะ หลบระเบิด
วิ่งหนีตายกันระหว่างที่กองกำลังฮามาสกับทางการอิส
ราเอลนั้นสู้รบปะทะกันครับ ถ่ายคลิปวิดีโอตอนที่
เหตุเผยแพร่ลงในสื่อโซเชียลในติ๊กต๊อก
เพื่ออัปเดตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งข่าวให้ครอบครัว
ให้พ่อแม่พี่น้องคนที่รักได้รู้ข่าว
เพื่อต้องการจะบอกว่าตอนนี้พวกเขาเป็นยังไง
เจอกับอะไรอยู่ยังปลอดภัยหรือไม่
โจมตีดุเดือดทั้งกลางวันและกลางคืนครับ

นี่กลางคืนนะฮะที่เห็นนั่นคือขีปนาวุธทั้งนั้นนะครับที่ลอยอยู่บนฟ้าเป็นดวงแดงๆนั่นนะครับ คนไทยส่วนใหญ่ครับหลบอยู่ในอาคารบางส่วนก็หลบในห้อง
บางคนก็ไปอยู่ใต้ท้องรถไถรถจักร
บางคนไปซ่อนตัวอยู่ในเขตตัวเมืองเทลอาวีฟนะฮะ

มีเหตุการณ์ความรุนแรงค่อนข้างบ่อย เขาก็จะมีพื้นที่สำหรับการหลบภัย ใช่ครับ

ทันทีที่เกิดเหตุการณ์ปั๊บทุกคนจะรู้ว่าต้องไปที่ไหน หลบตรงไหนอย่างไรนะฮะใช่ค่ะ
นี่ครับบางส่วนคือมารวมตัวกัน
แล้วขึ้นรถตู้เพื่อจะเดินทางไปยังจุดที่ปลอดภัยครับ

เขาถ่ายคลิปไปเขาจะเห็นเลยว่าสองข้างทาง
มีทั้งกลุ่มควันที่พวยพุ่งและความวุ่นวายที่เกิดขึ้น นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งฮะบอกว่าอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้ว นี่ภาพช่วงกลางวันนะครับคือหนีตายกันอลหม่านฮะ
บางท่านบอกว่ามายังไม่ถึงเดือนมาเมื่อสิบสี่กันยา
ล่าสุดครับแพ็คกระเป๋าแล้วฮะ ต้องหลบไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัย
ก่อนเซฟชีวิตเอาไว้ก่อนครับ คือหลายคนเนี่ยเดินทางไปทำงาน
อย่างถูกกฎหมายตามสัญญาจ้างก็จะมีระยะเวลากำหนด
ส่วนใหญ่ก็ประมาณ ห้า ปี ครบอายุสัญญาก็ต้องเดินทางกลับ
บางคนเพิ่งไปถึงเองยังไม่ทันได้เริ่มทำงานเลย
บางคนไปอยู่ได้ประมาณไม่กี่ปีมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
และหลายคนพูดตรงกันว่าไม่เคยเจอหนักแบบนี้มาก่อน
ดูช่วงกลางคืนกันบ้างครับช่วงกลางคืนกองกำลังอิสราเอล
ตอบโต้กลับกับกลุ่มฮามาสครับ หลายคนซ่อนตัวอยู่ในอาคาร
ไม่มีเสียงอะไรดังเลยนะฮะ
เพราะว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ขัดแย้งเนี่ย
ก็จะได้รับคำเตือนคำแจ้งว่าให้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย
การเงียบคือมันก็คือไม่ได้ไม่ได้ส่งเสียงให้รู้ว่าเราอยู่ตรงจุดไหนยังไงไง
เพื่อความปลอดภัยนะคะแต่แต่เนี่ย แต่บางจุดนี่คือโอ้โหข้างนอก
มองไปบนท้องฟ้าใช่ค่ะ ยิงกันแบบนี้เลยครับ
แต่ถ้าหากว่ากองกำลังติดอาวุธผ่านมาหรือโจมตี

ก็ต้องอบพยพย้ายไปอีกจุดหนึ่งฮะ

นี่ยิงกันจนกระทั่งฟ้าสว่างครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
หลายคนโพสต์คลิปวิดีโออัปเดตเหตุการณ์
บอกว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มสงบลงบ้างแล้ว
แต่ยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่าสงครามของสองกองทัพนั้น
ฝ่ายก็คือในฝั่งของกองกำลังติดอาวุธปาเลสไตน์
กับทางการอิสราเอลนั้นจะยุติลงจริงถาวรหรือไม่
ผู้นำทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้ออกมาแถลงการแต่อย่างใด
ทำให้ทุกคนยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา
ขณะที่เกิดเหตุการณ์ระเบิดภายในพื้นที่ฉนวนกาซ่า

เนี่ยฮะความเสียหายที่เกิดขึ้น
โอ้โหเปลวไฟ แสงระเบิด
และความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพื้นที่
ซึ่งมีคนอาศัยอยู่นะครับ ค่ะ
แต่ทุกคนก็ต้องหลบไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัย
อิสราเอลเองก็มีการประกาศว่า
ให้ผู้คนอบพยพไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยก่อน

แล้วก็ต้องพยายามตอนนี้อบพยพ
ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ฉนวนกาซ่า

คือจะอบพยพภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

บรรยากาศบริเวณสนามบินเบนกูเรียน
กรุงเทลอาวิฟครับประเทศอิสราเอล
ชาวต่างชาติหลายคนครับ
เดินทางมาถึงหลบกันอยู่

ต้องหลบหมอบราบก้มต่ำแบบนี้

เปิดสัญญาณไซเรนแจ้งเตือนภัย
หลบภัยในพื้นที่ตรงจุดที่ปลอดภัย

ลองดูภาพบรรยากาศแล้วฟังเสียงไซเรนหน่อยนะฮะ

จะเห็นจังหวะที่มีชาวต่างชาติจำนวนมากเนี่ย

นี่ฮะเข้าไปภายในอาคารสนามบินครับ

ยิงจรวดถล่มอิสราเอลจากทางเลบานอนฮะ

มีคลิปเหตุการณ์ขณะที่กองกำลังฮามาส
ร่อนมาร่อนข้ามพรมแดนเข้าไปในอิสราเอลครับ

หลังจากที่กองกำลังอิสราเอลตอบโต้กลับ
และไปถล่มในพื้นที่อาคารฉนวนกาซ่า
ฮะโอ้ยพังทลายเลย
ดูครับกลุ่มควันพวยพุ่งแบบนี้นะฮะ
และนอกจากนี้มีคลิปวินาที

หลบหนีออกจากตัวเมืองด้วยความหวาดกลัวครับ
หลังพวกเขาเดือดร้อนจากการโจมตี
แล้วดูสิครับรถติดยาวแบบนี้เลยฮะ

การสู้รบต่อเนื่องวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะฮะ

ทำให้เราได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

สามารถขอความช่วยเหลือผ่านสื่อโซเชียลมีเดียได้ด้วย